และถ้าเกิดว่าดิฉันจะพาคุณไปอีกหนึ่งร้าน

แล้วถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในร้านขายรองเท้าแล้ว

แต่ว่ามันมีตัวอะไรอยู่ในนั้นด้วย

ตัวอะไรหนออยากรู้เหลือเกิน
อยากรู้ใช่ไหมก็ตัวที่เราบอกว่าถ้าเจอแล้วขอสามคำไง
บางคนก็บอกว่าวิ่งป่าราบสิครับ

ไปดูสิคะงองู

เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณไปร้านรองเท้า

มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเจออยู่ในร้านขายรองเท้าเลยนะ
แต่ก็ด้านไปเจออยู่ในร้านนะคะ
พี่เหลือมตัวยาวใหญ่ม้วนขดอยู่นี่แหละค่ะคุณค่ะ
เดี๋ยวเถอะเจ้างูเหลือมตัวนี้ดันทะลึ่งเข้าไปในร้านขายรองเท้า

คือพี่เขามาซุกตัวอยู่ที่
ร้านขายรองเท้าในปั๊มปตทเลิศสวัสดิ์
ตำบลลาดบัวขาวจังหวัดนครราชศรีมา
โอ้โหทำเอาทั้งลูกค้าทั้งแม่ค้าเจ้าของร้านเนี่ย
แตกตื่นกันไปหมดทั้งร้านนะคะคุณ

จากการสอบถามนะคะคุณจำปานาบำรุง
เจ้าของร้านรองเท้าเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
กำลังเดินไปค้นรองเท้าอยู่

รู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกอยู่ในกล่องรองเท้านะ
จากนั้นก็เลยลองเอาไม้ไม้มาแห่มาเคลียร์ดู

นี่ค่ะ นี่งูเหลือมขนาดยาวกว่าสองเมตรแบบนี้ เฮ้ย

หลังจากได้สติรวบรวมความกล้าทั้งหมดแล้ว
โทรศัพท์เลยแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
พี่มาช่วยจับงูออกจากร้านหน่อยจะเป็นลมแล้วเนี่ย

ซึ่งหลังจากพี่เจ้าหน้าที่มาถึงร้าน
ก็ใช้เวลาอีกประมาณสิบนาทีกันนะคะ
ถึงจะจับตัวพี่เหลือมตัวนี้ออกมาได้นะคะ ครับ
ซึ่งหลังจากนี้เขาก็จะนำพี่เหลือมเนี่ย
ไปใส่กระสอบแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ